เครื่องยิงอย่างเดียว เครื่องยิงมันใช้มัน
เสียยากอยู่แล้วใช่ป่ะยิง อาร์ พี จี นี่ไม่เคยเสียกันเลย
ก็หาแค่ เลย คนไทยเขาหนึ่งสอง ไป มีบอลแค่เขาเกียร์ ให้มันได้อย่างนี้ งมงมแล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหน้ากระดานไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ที่ทำมือเรา
ประโยชน์ได้นะครับฝ่ายสืบกับ ดี โอ ดี ช่วยกันดูทั้งหีบห่อบรรจุภัณฑ์
ทั้งหมด ทั้งทั้งหมดทุกอย่างก่อนที่จะให้เขาดู
รบกวนถ้าสมมติว่า รบกวนถ้าสมมติว่า